ผู้ชมครับวันนี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บนถนนแถวเพชรเกษมเก้าสิบหกในกรุงเทพนะฮะ
ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ไปโดนอะไรยังไงมา

ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ ผมนี่ส่งของ

ไม่มีอะไรพี่

อุ้ยทำไมทำแบบนี้

จ้องไว้เลย
นี่ฮะนอกจากจะบอกว่าเอาลูกปืนเปล่าแล้วยังบอก
พยายามทำร้ายร่างกายทำเกินปุ๋ยมุ้ย เพชรเกษมเก้าสิบหกนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสี่ครึ่งนะฮะของวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมา
คือคนถ่ายคลิปเนี่ยเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่พอใจคนขับรถส่งของก็คือฝั่งคนถ่ายคลิปนะ
จอดรถแล้วก็ลงมาด่ากราดเลยทำท่าคล้ายกับจะชักปืนออกมา แล้วก็บอกเอาปืนเปล่าเอาลูกปืนเปล่า
สุดท้ายเนี่ยตบเข้าไปด้วยนะฮะ มีจังหวะหนึ่งตบเข้าไปทีนึง ค่ะ
นะแล้วบอกสอนอไหนก็เคลียร์ได้ บอกให้เรียกตำรวจมาเลย นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ ผมทำงาน
ผู้หญิงก็พยายามกันกันอยู่ โอ้โหนี่ฮะ โอ้โหแน่นอนว่าคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันมากเกี่ยวกับพฤติกรรมตรงนี้นะครับ นี่
สุดท้ายเขาก็น่าจะแยกจากกันไปได้นะฮะแต่ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อนะครับ
ท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะครับถนนเพชรเกษมเก้าสิบหกนะฮะเป็นถนนหกเลนนะ
คือช่วงกลางวันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้รถวิ่งเยอะทีเดียว
คือชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าช่วงเกิดเหตุมันช่วงแบบเช้ามืดอะ ค่ะ
ก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นนี่นะฮะ
ขณะเดียวกันทางสนหลักสองเจ้าของพื้นที่นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราสอบถามไป ตำรวจบอกว่าหลังจากเกิดเหตุฝั่งคนเจ็บ
ที่เป็นฝั่งถ่ายคลิปที่ถูกตบเข้าไปด้วยเนี่ย
มาแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับเรื่องการถูกทำร้ายร่างกาย
เจ้าหน้าที่เขาให้ไปตรวจร่างกายนะครับแล้วก็รอใบรับรองแพทย์
เพื่อจะได้ดำเนินคดีกับคนก่อเหตุไปตามขั้นตอน
ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้วค่ะอ่า
รู้แล้วว่าคือใครเดี๋ยวจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา
ถ้าไม่มาก็ต้องออกหมายเรียกหมายเรียกแล้วก็หมายจับตามขั้นตอนต่อไป
คำถามก็คือว่าเอ๊ะคนนี้เขาเป็นตำรวจหรือว่าเป็นทหารอะไรยังไงหรือเปล่า

เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวรอให้มาก่อนกันแล้วกัน
เดี๋ยวต้องสอบปากคำขยายผลอีกครั้งหนึ่ง
เพราะดูเหมือนไม่กลัวอะไรเลยนะคะ